คุณผู้ชมมีความคืบหน้านะคะน้องบิ๊กค่ะ
อายุสามขวบที่หายตัวไปจากบ้านเมื่อวานนี้นะคะ
ก็มีคนไปพบว่าน้องจมน้ำเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

คือหลังจากที่เขาได้รับแจ้งว่าน้องบิ๊กนะคะ
เด็กชายพงศกรวังสุขีหรือน้องบิ๊กอายุสามขวบหายไป
เมื่อตอนเก้าโมงเช้าของเมื่อวานนี้ก็หากันนะคะ
บ้านน้องบิ๊กเนี่ยอยู่หลังโรงเรียนเหล่าสูงที่ตำบลห้วยโพจังหวัดกาลสิน
ก็ช่วยกันค้นหาหนองน้ำเนี่ยคือเขาระดมหากัน
แล้วก็ตรงป่าข้างป่าทั้งวันนะคะเมื่อวานนี้แต่ไม่เจอ
จนกระทั่งเมื่อเช้านี้ตอนเก้าโมงค่ะขออภัยตอนแปดโมงนะคะ
ก็มีชาวบ้านแจ้งมาบอกว่ามีคนพบศพเด็กที่สระน้ำ
ในพื้นที่แหล่งเรียนรู้การเกษตรบ้านดงน้อยตำบลห้วยโพ
ซึ่งเป็นจุดที่น้องบิ๊กหายตัวไปเนี่ยค่ะ
ก็นำกำลังไปในที่เกิดเหตุก็เจอจริงนะคะ
น้องบิ๊กเนี่ยสภาพศพอยู่ในสภาพคว่ำหน้าสวมเสื้อสีแดง
อยู่ในสระน้ำภายในแหล่งเรียนรู้ตรงนี้แหละค่ะ
แม่เนี่ยพอเห็นร่างของน้องก็ร้องไห้เสียใจนะคะ

มาเจออยู่ในสภาพนี้นะคะ

คนที่พบคนแรกบอกว่าเมื่อเช้าเขาก็เดินมาดูต้นไม้ตามปกติอะค่ะ
นี่แม่นะคะโอ้ร้องไห้จะขาดใจ
คือแล้วคนที่คนที่เจอเนี่ยพอเขาบอกพอมาตรงสระน้ำเนี่ย

ก็ไม่แน่ใจก็กลับไปบ้านไปเรียกลูกชายมาช่วยดู
ปรากฏว่าเป็นน้องบิ๊กจริงที่กำลังตามหาอยู่นะคะ
ญาติบอกว่าตรงนี้ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโล
เมื่อวานก็มาแล้วตรงนี้เดินตามรอยเท้าของน้องมา

อยู่ตรงทางเข้าแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรตรงนี้แหละ

ก็ไม่คิดว่าน้องจะเข้ามาตรงนี้นะคะ

เจ้าของที่มาตามที่บ้านรีบออกมาดู
ก็เลยพบว่าศพน้องลอยน้ำอยู่จริง
คือน้องก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ